แล้วไปตกนะฮะลงแม่น้ำเจ้าพญานะคุณผู้ชมฮะ
คือเจอแล้วนะแต่อยากจะบอกนิดนึงก่อนว่า
ตอนที่รถกำลังจะจมน้ำน้องคนนี้โทรบอกแม่
บอกแม่ ผมรถตกน้ำผมกำลังจะจมน้ำ
โอ้โห สามวันกู้ภัยหาอยู่วันนี้เจอแล้วครับ
เจอร่างของน้องเนี่ยอยู่ไกลจากจุดเกิดเหตุไปถึงยี่สิบกิโลเมตรครับ

ลูกชายไม่น่าไม่น่ามาชอบคนที่ ใจเย็นนะคุณแม่
แพรวไม่น่ามาฆ่าลูกเราเลย แพรวคนเดียวฆ่าลูกเรา ไม่รักลูกเราแล้วชวนลูกเรา
มาทำไม ไปฆ่าลูกเราทำไม ถ้าไม่
เรามีลูกคนเดียว เรามีลูกคนเดียว ไปหาลูกก่อน นี่คือนางพินิจธีรพงศ์ไพบูลย์เป็นแม่ของผู้เสียชีวิตครับ
เมื่อเห็นศพของลูกชายแล้วก็ยังตัดเพราะว่าลูกชายไม่น่าเจอคนแบบนี้เลย

ถ้าเขารักลูกจริงจะต้องไม่ทิ้งลูกไปอย่างนี้
อันนี้ก็เป็นความรู้สึกของครอบครัวเขานะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกนะครับ
คืนวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา
คุณธีรพัฒน์เนี่ยธีรพัฒน์ธีรพงศ์ภัยบูลอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้เป็นลูกชายของเจ้าของกิจการขายเครื่องมือการเกษตรรายใหญ่

ขับรถฟอร์ดครับทะเบียนห้ากไก่สเสือเจ็ดสองหนึ่งหกกรุงเทพมหานคร
ไปหาเพื่อนสาวที่ชื่อนางสาวแพรวที่จังหวัดชายนาฏ
แล้วก็ชวนกันไปงานวันเกิดของเพื่อนของนางสาวแพลวที่นครสวรรค์
นายธีรพัฒน์เนี่ยหลงทางขับรถตกลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาครับคุณผู้ชมฮะ
บริเวณทางยูเทิร์นใต้สะพานเลี่ยงเมืองนครสวรรค์

แต่ว่าวันนี้นะครับหลังจากหากันอยู่สามวันนะครับ
ไปเจอศพของน้องอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปยี่สิบกิโลเมตร
ศพเนี่ยลอยไปติดที่ริมตลิ่งในพื้นที่หมู่แปด
บ้านหนองตานิวอำเภอโกรกพระจังหวัดนครสวรรค์
เจ้าหน้าที่เอาเรือออกไปลากศพเข้ามานะครับ
แล้วก็ประสานพ่อกับแม่ของนายศิลพัฒน์นะครับ
ให้มายืนยันว่านี่ใช่ศพลูกของคุณไหม
เบื้องต้นนะครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะฮะ
ก็นำศพส่งชนสูตรที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ตามขั้นตอนของกฎหมายก่อนเพื่อสรุปสาเหตุการเสียชีวิต
แล้วก็จะส่งศพให้ญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศล
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีต่อไปครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ